คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของเจ้าควายบุญรอดกันบ้างนะครับ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุกับเจ้าควายบุญรอด
เมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา

ขี่เข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็มาชนกับเจ้าควายบุญรอดที่กำลังเดินข้ามถนน
ปรากฏว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
เจ้าควายบุญรอดก็รักษาตัวมา สี่สิบ วัน
ท้ายที่สุดเจ้าควายบุญรอดก็ตายลงเหมือนกันนะครับ
เป็นภาพเจ้าควายบุญรอดที่ตายลงนะฮะ
หลักใหญ่ใจความได้ว่าเมื่อเช้าวานนี้เจ้าบุญรอดที่ถูกรถชนได้ตายลงแล้ว
ไม่ต้องทนทรมานจากการเจ็บแผลอีกต่อไปนะครับ
เมื่อกลางสัปดาห์ก่อนได้ไปเยี่ยมอาการเจ้าบุญรอดก็ยังเห็นกันอยู่
แต่มาวานี้ทราบว่าได้ตายแล้วครับ
นี้ก็ขอขอบคุณทีมงานที่คอยช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีมาโดยตลอด
ซึ่งวันนี้ซากของบุญรอดได้ฝังลงในหลุมเป็นที่เรียบร้อย
ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การช่วยเหลือและติดตามข่าวสารมาโดยตลอดนะครับ
และตอนนี้เงินที่ทุกท่านบริจาคมายังคงเหลืออยู่ที่เราอีกก้อนหนึ่ง
ตั้งใจว่าจะช่วยบริจาคให้กับหน่วยงานที่ได้ให้การช่วยเหลือควายที่ได้รับบาดเจ็บต่อไป
เรื่องนี้ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายครับ
ส่วนใหญ่ก็เสียใจกับการจากไปของเจ้าบุญรอดควายเคาะร้ายตัวนี้ด้วย
แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นเหตุอุบัติเหตุนะครับ
ใกล้ปากทางเข้าวัดมานิกในเขตอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
กรยานยนต์เสียชีวิตที่โรงพยาบาลทะหลาง
แล้วก็หลังจากนั้น สี่สิบ วันนี้แหละครับในการดูแลเจ้าบุญรอด
บุญรอดก็ตายลงเหมือนกันนะครับ